ไปดูการเหวี่ยงแหหรือหวานแหของท่านในอำเภอดอนพุธที่สระบุรี
ผมเคยทำนะทำแบบท่านเนี่ย

แม่ก็ตอนแรกก็ดูธรรมแมงดีนะครับ
ท่านพุทธพงศ์สุริยสิงห์นะครับท่านในอำเภอดอนพุธนะฮะสระบุรี
ท่านสร้างสีสันในการไปหวานแหหรือเหวี่ยงแหหาปลา
ระหว่างเข้าร่วมกิจกรรมลงแขกเกี่ยวข้าว
บริเวณแปลงนาบ้านหนองมนต์หมู่ห้าตะบนบ้านหลวงเมื่อวานนี้ครับ
ท่านในอำเภอไปทำทุกกิจกรรม
ไม่ว่าจะลงแขกเกี่ยวข้าวทำขนมข้าวยาคูทำอาหาร

เหลือเพียงแต่การหว่านแหนี่แหละหาปลานี่แหละ

ต้องอาศัยเทคนิคและก็ความเชี่ยวชาญนะครับ
จึงจะทำให้แหมันเขาเรียกอะไรมันบานออก
มันบานออกไปคลุมพื้นที่น้ำนะครับจะได้ปลาเยอะ

และในอำเภอก็ลองซ้อมมืออยู่หลายครั้งแล้ว
แต่แหมันก็ยังไม่ไม่ปากไม่บานออกไปสักทีนึงนะครับ
กระทั่งชาวบ้านส่งเสียงตะโกนบอกว่าเวียงออกไปแรง
เหวี่ยงออกไปแรงๆท่านนายอำเภอเจ้านายนะฮะ
เกิดภาพเหตุการณ์ไม่คาดฝันครับอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นะฮะ

ก็มีเจ้าหน้าที่รีบกระโดดลงไปช่วยประคองขึ้นมาริมตลิ่งนะครับ

ท่านในอำเภอบอกว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงฟังท่านหน่อยฮะ
มันหวานยากนะ ลองไปสองทีแล้วมันเหมือนตีกอล์ฟอะ

พอวงสวิงไม่ได้เนี่ยมันพุ่งหลาวเลยอะ

มันไม่ออกไปมันย้อนกลับมาพันเอวผมเองนี่แหละ

มันเหมือนวิชาชีพเหมือนกันนะ